มีกระแสข่าวว่าที่ไม่ปลดล็อกพักการเมืองเนี่ยเป็นเพราะมีการจับอาวุธสงครามได้ที่ฉะเชิงเทรา
กระแสมาหนาหูมากว่าจัดฉากหรือเปล่า
ตั้งใจจัดฉากยื้ออำนาจยื้อเวลาจะได้ไม่ปลดล็อกหรือเปล่า
เรื่องนี้ก็ต้องออกมาชี้แจงกันหน่อยแล้วนะคะ พลตรีปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ผู้บัญชาการ
มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ในฐานะทีมโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ล่ะค่ะ ที่นักการเมืองเขาตั้งข้อสังเกตว่าการจับอาวุธสงครามที่จังหวัดฉะ
เป็นการจัดฉากเป็นการสร้างสถานการณ์จะได้เป็นข้ออ้างในการไม่ปลดล็อกพรรคการเมืองหรือเปล่า
พลตรีปิยพงศ์บอกว่าไม่จริงเลย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการขยายผลจับกุม
ซึ่งหน่วยงานด้านความมั่นคงให้ความสำคัญมาโดยตลอด
ส่วนประเด็นที่ว่าคอสชจะปลดล็อกพักการเมืองเวลาไหน
ก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ แต่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามโรดแมพที่ประกาศเอาไว้อย่างแน่นอนค่ะ
เช่นเดียวกันกับบรรดานักการเมืองนะคะออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องเลย
นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักเพื่อไทยบอกเลยว่า
การที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเหมารวมว่า
สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่สงบหลังจากที่ไปจับอาวุธสงครามได้เนี่ยถือว่าไม่มีเหตุผลเพียงพอ
หลายคนก็เลยเข้าใจว่ากลุ่มผู้มีอำนาจน่าจะต้องการยื้อและสืบทอดอำนาจออกไปซะมากกว่า
ถ้าทำแบบนี้เนี่ยก็จะไม่ส่งผลดีกับทุกคนและไม่เป็นผลดีกับประเทศด้วย
ฝ่ายนายองค์อาจคล้ามภัยบูลค่ะรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ออกมาพูดถึงกรณีที่ประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ออกมาแสดงความเป็นห่วงว่าพักการเมืองจะมีเวลาเตรียมตัวไม่ทัน
กรอบระยะเวลา เก้าสิบ วันที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล

โดยจะครบกำหนดก็คือ ห้า มกราคมปีหน้า
ซึ่งพักการเมืองตอนนี้ยังสามารถยื่นขอขยายเวลาได้
ถ้าหากดำเนินกิจกรรมไม่ทันนะคะ
นายองค์อาจบอกว่าถึงแม้เวลาจะไม่มาก
แต่พักประชาธิปัตย์ก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่
เพื่อให้เป็นไปตามกรอบเวลาที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ค่ะ
ด้านนายสุริยสัยกตะศิลารองคณะบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม
มหาวิทยาลัยรังสิตก็บอกว่า
ถ้าถึงวันที่ ห้า มกราคมแล้ว คสช.ยังไม่ปลดล็อก
ตามรูปการที่เคยคาดการณ์กันว่าจะมีการเลือกตั้ง
ภายในเดือนพฤศจิกายนปีหน้าก็น่าจะยากแล้วล่ะค่ะ
และอาจจะส่งผลให้ต้องขยับเวลาเลือกตั้งออกไปอีก
อย่างเร็วที่สุดก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลย